เรื่องของโควิดสิบเก้าตัวเลขต่างนะฮะของวันนี้นะครับ
ค่ะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็ออกมาแถลงตัวเลขผู้ป่วยวันนี้
วันนี้วันเดียว เก้าร้อยแปดสิบห้า รายนะคะ
อีกสิบห้ารายคือจะแตะพันรายอยู่แล้วค่ะ
ติดเชื้อในระบบบริการ หกร้อยสามสิบสี่ รายค่ะ
กรองแบบเชิงรุกสามร้อยสี่สิบหกราย

ติดเชื้อสะสมเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รายค่ะ
โดยการระบาดระลอกใหม่ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายน

พื้นที่ที่มีการระบาดมากที่สุดก็คือที่กรุงเทพมหานคร
ผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย
รวมไปถึงปริมณฑลรอบนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการ
ติดเชื้อรวม เจ็ดร้อยสามสิบแปด ราย แล้วก็จังหวัดอื่นๆอีก สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราย
ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อมโยงกับสถานบันเทิง
ผับบาคาราโอเกะแล้วก็ร้านอาหารค่ะ
แนวโน้มก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ

เราจะต้องจับตาใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์
แต่ดูเหมือนแนวโน้มจะเริ่มมีการชะลอตัวบ้างเล็กน้อย
ส่วนในแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์ก็ออกมาชี้แจงปัญหาการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ก็ยังคงย้ำว่าผู้ป่วยควรได้รับการเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
เพราะมีผู้ป่วยบางรายขอรักษาตัวอยู่ที่บ้านซึ่งอันนี้มีความเสี่ยง
เพราะว่าอาจจะนำเชื้อไปติดผู้สูงอายุที่บ้านหรือว่าคนในครอบครัวได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ประสานเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจะดีกว่า
เพราะรอบนี้มีข้อมูลว่าผู้ติดเชื้อมีอาการปอดอักเสบเยอะ
แต่อาการไม่แย่ถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ มีผู้ป่วยบางรายนะครับ ที่โรงพยาบาลหาเตียงให้แล้ว แต่ท่านไม่ยอมมานอนมีนะครับ ขออนุญาตเมื่อวานนี้
ที่บ้านเนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจจริงๆในช่วงนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่
แต่ถ้าในอนาคตถ้าติดเชื้อมากกว่านี้เยอะๆนะครับเรายังไม่แน่ใจนะครับ
ว่าจะมีเชื้ออะไรเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ย
นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะมีการกักตัวที่บ้านไหม
แต่ช่วงนี้ขอความกรุณาว่าให้มานอนโรงพยาบาลเถอะครับเรา
จัดเตียงให้ท่านอยากให้ท่านปลอดภัยนะครับ
เราเป็นห่วงผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราปู่ย่าตายายของเราติดเชื้อ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตอนนี้
เจอผู้ป่วยโควิดสิบเก้าค่อนข้างสูงเลยนะคะ
แล้วก็มีการจัดเรื่องของโรงพยาบาลสนามแล้วด้วย
โพสต์คลิปในโรงพยาบาลสนามที่มีผู้ป่วยเข้ารักษาตัวจำนวนมาก
ก็มีหลายคนที่มีการเหมือนกับว่าโพสต์รีวิวสถานที่
แล้วก็เหมือนกับว่าบอกว่าใครที่จะต้องมาเนี่ยต้องเตรียมตัวต้องเอาอะไรไปบ้างนะคะ
อันดับแรกเขาไล่เป็นลิสต์มาให้เลยคุณผู้ชมดูไว้แล้วกัน
เพราะตอนนี้เราก็ไม่รู้ล่ะว่าโควิดสิบเก้ามันแพร่ไปไหนบ้างนะคะ
เขาบอกปลั๊กไฟเอามาเถอะครับบางจุดไม่มีจริง
อันดับที่สองของใช้ส่วนตัวแปลงสีฟันยาสีฟันครีมอาบน้ำแชมพูครีมทาตัวทาหน้าผ้าเช็ดตัว
เอามาเองดีที่สุดใช้ของตัวเองสบายใจสุด
อันที่สามเขาบอกว่าแบตสำรองก็เอามาเผื่อไว้
อันที่สี่ห้องน้ำเป็นแบบไม่มีสายฉีดเพราะฉะนั้นทิชชู่เปียกเอามาเยอะเลย
อย่างที่ห้า อะไรที่คิดว่าแก้เหงาได้เอามาให้หมดเลยเพราะเหงามากอันนี้เขาเขียนไว้นะคะ
อันที่หกค่ะหมอนเอ่ยผ้าห่มเอ่ยที่รองนอนเอ่ย
ใครที่เป็นคนอาจจะนอนยากหลับยากก็เตรียมมาไว้ก็ดี
เขาบอกว่าหมอนกับเตียงแข็งประมาณนึงเลย
ผ้าปิดตาก็จำเป็นเพราะว่าแสงจะเข้าตลอดเวลา
อาหารเสริมวิตามินซีเอามาเหอะอุ่นใจเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็ใครที่อยากดื่มน้ำอุ่นนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะตอนนี้นะ
ที่โรงพยาบาลสนามที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ยังไม่มีกาต้มน้ำนะคะก็พกกาน้ำร้อนแบบพกพามาด้วยก็ดี
ขนมต่างก็เอามาไว้ชุ่มชื่นหัวใจดี
เสื้อผ้าไม่ต้องเอามาเยอะเอามาแค่ชุดวันไปกับวันกลับก็พอ
เพราะว่าที่เหลือเป็นชุดยูนิฟอร์มคือชุดผู้ป่วยใส่เหมือนกันหมด
แต่ที่ต้องเอามาเลยก็คือชุดชั้นใน
เตรียมมาให้พอเลยอยู่สิบสี่วันก็เตรียมมาสิบสี่ชุด
สำหรับผู้ชายอาจจะสบายหน่อยแนะนำให้ซื้อกางเกงแบบว่า
เหมือนเป็นกางเกงในใช้แล้วทิ้งใช้เสร็จทิ้งไปเลยแบบนั้นก็สะดวกดี
และที่สำคัญเขาบอกแบบนี้ค่ะใครขับรถมาเองได้ขับมาเลย
ถ้ารอรถไปรับคงไม่ได้รักษาง่ายเพราะคิวน่าจะเยอะ
เขาบอกว่าให้รีบไปจับจองพื้นที่ค่ะ
นี่โรงพยาบาลสนามนะคะ มีหนุ่มเชียงใหม่อีกคนนึงที่ติดโควิด
อันนี้เขาก็โพสต์เรื่องราวการติดเชื้อของเขา
น่าเศร้าคือลูกสาวตัวเล็กของเขาชื่อน้องมีนติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
และนี่ค่ะภาพที่เขาโพสต์เป็นภาพที่อยู่ห้องกระจกกัน
แล้วก็เป็นลูกสาวกำลังโบกมือให้เขาบอกว่า
น้องมีนติดโควิดสิบเก้าจากผมน้องเมย์ซึ่งเป็นภรรยาไม่ติด
แต่ต้องยอมเสี่ยงติดเพื่อมาเลี้ยงลูก
ผมไม่สามารถไปหาลูกหรือช่วยดูแลลูกได้
คนที่เหนื่อยที่สุดก็คือน้องเมย์ที่เป็นภรรยาที่ต้องทำทุกอย่างเอง
รู้ว่ายากแต่เราสามคนจะต้องผ่านมันไปให้ได้
ชาวโซเชียลเห็นแบบนี้ก็ให้กำลังใจกันเพียบ
แล้วก็ชื่นชมฝ่ายภรรยาที่โอ้ก็คือมาดูแลลูกอะ
แต่ว่าลูกติดนะแต่ตัวเธอไม่ติด
แต่เธอณนาทีนี้ติดกับลูกก็ต้องติดแล้วล่ะ
เพราะไม่งั้นไม่มีคนดูแลลูกอะนะคะ
ส่วนที่โรงพยาบาลสนามเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ก็คือศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ

ตอนนี้มีรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่ขยายเตียงเพิ่มแล้วนะคะ
สามารถรองรับได้เต็มขีดความสามารถที่ หนึ่งพัน เตียง
เพราะว่าคุณหมอเขาประเมินแล้วเอาเชียงใหม่นะ
เขาประเมินบอกว่าน่าจะมีกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงสูงหรือว่าเสี่ยงต่ำเนี่ย
จะเข้ามาตรวจหาโควิดอีกอย่างน้อยเนี่ย เจ็ดพัน คน
แล้วซึ่งในเจ็ดพันคนมันก็คงจะต้องมีคนที่ป่วยจริงอะค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมโรงพยาบาลสนามให้พร้อมเตรียมเตียงให้พร้อม
เชียงใหม่วันนี้เอาเฉพาะวันนี้นะคะ พบผู้ป่วยเพิ่ม สองร้อยหกสิบเก้า รายนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมที่เชียงใหม่เนี่ยเก้าร้อยสามสิบเอ็ดรายแล้วค่ะ
ซึ่งมาตรการตอนนี้ก็ถือว่าคุมเข้มเลยที่จังหวัดเชียงใหม่
ปกติแล้วเนี่ยสงกรานเนี่ยเชียงใหม่เป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายที่หลายคนอยากไปเลยนะ

เล่นน้ำสงกรานที่เชียงใหม่คือสนุกที่สุดแล้วอะนั่งรถรอบคู่เมือง

ก็นี่แหละค่ะพิธีต่างจะเป็นการขนทรายเข้าวัดอะไรก็คือไม่มีเลยทุกคน
ก็คืออยู่บ้านป้องกันตัวเองกันหมดนะคะ
ก็ต้องสู้กับโควิดกันก่อนนะครับในช่วงเวลานี้
โพสต์เตือนว่าอย่าไปแชร์ข่าวปลอมนะครับ
กรณีสังคมออนไลน์เผยแพร่ข้อความบอกว่า
มีสิบเอ็ดโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้นะครับ
อย่างเช่นโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลตักศิลป์
ให้เบอร์โทรเขาไว้ด้วยนะ นี่ฮะโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ด้วย ค่ะ
ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
กับทางกรทมพบว่าเป็นข้อมูลเท็จนะครับ
ยืนยันว่าปัจจุบันการฉีดวัคซีนในกรุงเทพ
ตอนนี้อยู่ในช่วงการฉีดให้สองกลุ่ม
คือกลุ่มเป้าหมายแรกก็คือเจ้าหน้าที่ที่มีความเสี่ยงนะฮะ
แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องใกล้ชิดผู้ป่วย
แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่สอง ก็คือผู้ป่วยที่มีอาการเจ็ดโรคนะครับ

ทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรงโรคหัวใจมะเร็งทุกชนิด
แล้วก็พื้นที่เสี่ยงหกเขตติดต่อจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ

เพราะฉะนั้นคนที่อยู่กรุงเทพก็มีคำชี้แจงมาว่าอย่าเพิ่งหลงเชื่อนะครับ
ทางสำนักกรทมวันนี้ก็นัดผู้ค้ากับผู้ช่วย กับผู้ค้าย่านตลาดบางแคนะฮะ มา ด้วยนะครับ

ตรงนี้โรงเรียนวัดเขตต่างให้มารับวัคซีนเป็นเข็มที่๒

ใช่ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะที่เป็นข่าวแชร์เรื่องฉีดวัคซีนฟรี

ส่วนวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ก็โวยพรประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานนี่แหละ
แต่ว่าก็จะหนักไปในเรื่องของการป้องกันตัวจากโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ก็บอกขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุข
และด้วยความระมัดระวังท่านที่กลับภูมิลำเนาหรือไปท่องเที่ยว

ขอให้ร่วมกันดูแลตัวเองดูแลครอบครัวโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
อย่าลืมว่าเราทุกคนต้องยังยกกาดให้สูงสวมหน้ากากอนามัยกันตลอดเวลา
ดูแลทั้งตัวเราเองและคนที่เรารัก
สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านล่วงหน้านะคะ ครับ อันนี้ก็เป็นข้อความจากนายกรัฐมนตรีนะคะ
มีผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครที่วันนี้ท่านโพสต์นะฮะ
นายวิรสักวิจิตแสงสีนะครับก่อนหน้านี้ท่านก็ป่วยโควิดสิบเก้านะฮะ
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลมากลับบ้านได้แล้วนะครับวันนี้ได้โพสต์ ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ว่านาทีนี้สถานการณ์โควิดกับสงครานเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อย
หากไม่เคร่งครัดในมาตรการป้องกันตัวเลขจะหลายพันในวันต่อไป
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าหากรัฐไม่ปิดสถานบันเทิงในจังหวัดต่าง

การไม่ปิดจะทำให้ผู้ติดเชื้อรายวันสูงถึง สองหมื่นแปดพัน คนต่อวันนะครับ
หากตัวเลขสูงขนาดนั้นท่านผู้ว่าวิรสักบอกว่า
ประเทศเราจะมีสภาพอย่างไร
แล้วก็ยังบอกว่าที่สมุทรสาครวันนี้ แม้วันนี้จะมีผู้ติดเชื้อเพียงหลักหน่วย
แต่พรุ่งนี้และวันต่อไปจะเพิ่มขึ้น
ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เพิ่มมาจากสถานบันเทิงงานเลี้ยงงานปาร์ตี้
หากสาวให้ลึกเกือบทั้งหมดมีต้นต่อมาจากทองหล่อ
ส่วนวัคซีนจะได้ผลในเชิงป้องกันประชาชนต้องฉีดวัคซีนประมาณ หกสิบ
หรืออย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่มีอยู่นะครับ
ถึงจะมีลักษณะของการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะ
นี่นะฮะท่านผู้ว่าวิทยาศักดิ์โพสต์เอาไว้นะครับ
ต้นตอก็มาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
มีการรายงานข่าวออกมาแล้วก็มีทั้งการตรวจในเชิงรุกด้วย
มีการตรวจสอบสถานที่ต่างต่างทางด้านเรื่องของการสอบสวน
เรื่องของคดีความอะไรแบบนี้ก็มีการทำควบคู่กันไปนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็คือมีการดำเนินคดีกับผู้จัดการร้านสองร้าน
ล่าสุดนะคะมีการสั่งย้ายตำรวจสอนอทองหล่อด้วยนะคะ
สำหรับกรณีนี้นะคะพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
มีคำสั่งลงนามออกมาแล้วให้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบการพื้นที่รับผิดชอบสน.ทองหล่อ
ว่าเป็นเพราะมีการปล่อยประละเลยไม่ตรวจตรา
ดูแลให้สถานบริการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดหรือเปล่า
มีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการและรักษาราชการแทนสนทองหล่อด้วยนะคะ
มีผลตั้งแต่วันนี้หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัสผู้กำกับการสอนอทองหล่อ
ถูกย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า พันตำรวจโทธนากรงามเย็นสารวัตรป้องกันปราบปรามสนทองหล่อและรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสนทองหล่อย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาล
เช่นเดียวกัน พันตำรวจเอกกัมปนาทอรุณคีรีโรธ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าตอนนี้มาเป็นรักษาราชการแทนผู้กำกับการสนทองหล่อนะคะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจโทธนาทิพย์ชมพูนิตสารวัตรป้องกันปรับปรามสนทองหล่อ
ตอนนี้เป็นรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสอนอทองหล่อค่ะ
เรื่องนี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นมาแล้ว
หาที่มาที่ไปว่าสรุปแล้วเบื้องหลังการแพร่ระบาดครั้งนี้เนี่ย
มีตำรวจไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนอำนวยความสะดวกลูกค้า
ปล่อยประละเลยการออกตรวจตราจนทำให้เกิดการแพร่ระบาดหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นไม่ได้มีการกำหนดเส้นตายนะคะว่าจะต้องรายงานผลการตรวจสอบเมื่อไหร่
เอาเป็นว่าแค่กำชับให้เร่งดำเนินการให้รู้ผลโดยเร็ว
ถูกเอ่อถูกจับเข้าคุกแล้วสองเดือน ไม่รอ ลงอาญา สารท่านสั่งพิพากษาจำคุกสองเดือนไม่รอลงอาญา
นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการเนี่ยแหละครับฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินแล้วก็ไม่ป้องกันระมัดระวังเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ใช่ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเขาก็ให้การรับสารภาพนะฮะศาลท่านก็พิพากษาลงโทษเนี่ยจำคุกสองเดือน ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ ทราบว่าทั้งสองท่านนั้นก็อยู่ระหว่างอุทธรณ์คำพิพากษานะครับ
ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานถ้าเกิดสู้ว่าสามารถดำเนินการไปถึงไหนใครรับผิดชอบก็ต้องดำเนินการนะฮะ
ในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากว่าทั้งสองท่านเนี่ย มารับสารภาพและอ้างว่าเป็นตัวเองเป็นผู้จัดการนะฮะก็มีการดำเนินคดีไป
แต่เราก็จะมีการดำเนินรวบรวมมีหลักฐานในเรื่องอื่นไป ทั้งนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่รับความเดือดร้อนนะฮะ
นอกจากคดีอาญาแล้วเนี่ยเขาก็สามารถฟ้องแพ่งผู้จัดการหรือบริษัทได้นะฮะ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะ การ์ดต้องยกสูงตลอดเวลา ตอนนี้ไม่รู้แล้วล่ะว่าตรงไหนพื้นที่เสี่ยงใครไปไม่ไปยังไง เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกอย่างเสี่ยงไปหมดก็แล้วกัน เราจะได้ระวังตัวเองแบบสูง